ไปใช้บริการม่านรูดขออนุญาตแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในตัวเมืองปีหก๐
จนกระทั่งถึงปัจจุบัน หนึ่ง ปีไปใช้บริการ สี่ ครั้ง

มีคลิปที่เขาไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว

คำถามคือคลิปเหล่านี้มาได้ยังไง

เขาไม่รู้เรื่อง เอาแล้วกล้องเนี่ยมัน

แล้วไม่จบนะยังข่มขู่ให้ผู้เสียหาย
บอกว่าไปแจ้งความสิแน่จริงก็ไปแจ้งความ

ไปแจ้งเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายเข้าไปร้องคุณอัจฉริยะ

คือบอกว่าลองให้คุณอัจฉริยะเนี่ย
อนาจารย์กันแต่การสมัครเนี่ย

ที่เขากับแฟนสาวมีอะไรกันหลายคลิปเลย
ค่อยปล่อยออกมาค่อยปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็คือคุณต้นอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
ล่าสุดนะคะได้มีการร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังจากที่มีคลิปภาพของตัวเองไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
หลุดออกมาว่อนเน็ตเลยค่ะ
หลังจากที่เขายอมรับนะคะว่าเขาเคยพักไปที่บ้านม่านรูดแห่งนี้
ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ ตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วจนกระทั่งครั้งล่าสุดคือ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด เขาไปเปิดทวิตเตอร์
แล้วปรากฏว่าไปจ้าเอไปเจอคลิปตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาว
คือตั้งแต่ปี หกสิบ ปีที่แล้วแต่ละคลิปเนี่ยปล่อยมาสั้นนะไม่กี่วิเท่านั้น
แต่สั้นมันมากกว่าร้อยคลิป มันเยอะคลิปอะค่ะ
คลิปนี้นะคะผ่านการตัดต่อทั้งหน้าตาทั้งสีผิวทั้งเสียง
เพื่อให้คนดูจำไม่ได้ว่ามันเป็นคลิปซ้ำว่ามันเป็นคนเดิมเช่นอะไรบ้าง
เช่นในคลิปเนี่ยมีผู้ชายหลายคนผู้หญิงหนึ่งคนแต่ในความเป็นจริงคุณต้นบอกว่า
มีตัวเขาแล้วก็แฟนสาวสองคนเท่านั้นยังไม่จบนะ
ยังมีการตัดต่อเปลี่ยนสีผ้าห่มมีการเปลี่ยนสีฝาผนังรีทัศน์ใบหน้า
และบางคลิปตัดเหมือนกับว่าเขาถ่ายเอง
แต่คุณต้นยืนยันว่าเขาไม่เคยถ่ายตอนที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างแน่นอน
ส่วนแฟนสาวนั้น น่าเห็นใจนะคะเห็นหน้าชัดเจนเลย
โอ้โห น่าสงสารที่สุดคือผู้หญิงนี่แหละคุณความอับอายนะ
คุณต้นยอมรับนะคะว่าคือพอเห็นคลิปนี้รู้สึกตกใจมาก
เสียใจเสียความรู้สึกกับสถานประกอบการก็คือม่านรูดที่ไปใช้บริการ
เพราะว่าเขากับแฟนสาวเคยเปิดห้องแล้วก็ใช้บริการม่านรูดแห่งนี้
ครั้งในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาและใช้บริการแต่ละห้องก็ไม่ซ้ำกันด้วย
เขาติดต่อไปที่เจ้าของโรงแรมม่านรูดดังกล่าว
แต่ได้รับการปฏิเสธบ่ายเบียงบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้
แล้วก็อ้างว่าในห้องพักเนี่ย
ไม่เคยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้
ไม่เคยติดตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้
และข่มขู่คุณต้นนะบอกว่าไปแจ้งความสิไปแจ้งความสิแน่จริงก็ไปแจ้งความแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องถึงคุณอัจฉริยะแล้วนะคะหวังว่าคุณอัจฉริยะจะช่วยแล้วก็ให้ความเป็นธรรมด้วยนะคะเอาล่ะ
การที่เกิดขึ้นผู้เสียหายยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเขากับแฟนสาวได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
แต่เจ้าของโรงแรมเจ้าของม่านรูดกลับบ่ายเบี่ยงและข่มขู่
โดยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจริงแล้วเขาเป็นเหยื่อรายแรกรายสุดท้าย
หรือจะมีเหยื่อรายอื่นอีกหรือเปล่าที่โดนแบบนี้
เขาบอกว่าพรุ่งนี้คือ สิบสี่ สิงหาคมจะไปแจ้งความที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นใครที่อยู่แถวเพชรบูรณ์และปรากฏว่าเคยเห็นคลิปตัวเอง
ลักษณะแบบนี้แล้วก็สงสัยว่าตัวเองเคยไปพักโรงแรมนี้ด้วย

เหมือนกรณีคุณต้นเนี่ยคือไปเห็นคลิปตัวเองในทวิตเตอร์
จะได้มีผู้เสียหายเยอะมากขึ้น ใช่